ที่ทำให้คิดรู้อะไร อยากรู้จังเลย ภาพ
ภาพต่างนานาที่ที่มันไม่มีในในรูปถ่าย
ภาพต่างๆนานาที่ผมเคยคิด
คิดว่าเอ๊ะตอนที่สมัยอยู่อเมริกากับป๊าอยู่กันสองคนนะครับ
หรือว่าเวลาไปไหนไปเดินเล่นไปกินข้าวไปอะไรกับป๊า

ผมคลุกคลีกับป๊ามากมากกว่า ตลอดเวลาใช่ครับผม ตลอด กับคุณมากกว่าคุณแม่อีก
แล้วก็ยิ่งทำให้นึกถึงทุก ๆ ครั้งที่ผมเคยทะเลาะกับพ่อใช่ไหมครับ
ที่ออกข่าวทะเลาะทางสื่อทางอะไรบ้าง อืม
ก็ทุกๆครั้งที่ผมพูดออกไปผมเจ็บแบบเจ็บมาก

นาทีนั้นแค่มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
มันทั้งหมดทั้งปวงครับทั้งอารมณ์ชั่ววูบ
ทั้งต่างๆนานาที่ มันมันมันมันเป็นมันเป็นสภาวะอีกอย่างหนึ่งที่แบบมันกดดันให้ผมต้องพูดออกไป
มันเหมือนเวลาช่วยหล่อหลอมให้เขาโตให้เขาคิดได้
อาจารย์ถามนิดนึง ในครั้ง
ในครั้งที่ผ่านมาถือว่าเป็นครั้งที่รุนแรงมากที่สุดกับพ่อ
ที่คุยกันบนบนโรงบนศาลจะมีเหตุการณ์นั้นอีกไหม ในดวงไม่มีอะ
ไม่มีครับคือมันมันมีเหตุการณ์รุนแรงในดวงชะตาเนี่ยที่ดวงชะตาเพชรเรียกว่าจุดแตก
เขาเรียกว่าดวงดวงแตกนะฮะ รอบนึงเนี่ย ซึ่งมันอาจจะมีอีกรอบนึง
แต่อาจจะไม่ใช่เรื่องกับพ่อแล้วแต่มันอาจจะเป็นเรื่องกับหุ้นส่วนทางธุรกิจหรือหรืออื่นๆไปแล้ว อืม
คือในราวผมจำได้เลยตอนนั้นดาวเสายกเข้าสู่ราศีสิงห์ แล้วมันเล็งดวงชะตาเพชร
ก็พศสองพันร้อยห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ประมาณเนี้ยเสามันยกมะเร็งดวงชะตาเพชร
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เขาคิดหรือสิ่งที่อะไรที่ต่างนั้นเนี่ยมันคือตรงนั้นน่ากลัวนะ
ปีสองร้อยห้าสิบโดยประมาณตรงนั้นเพชรว่ามันใกล้เคียงไหม

ใช่ครับตรงนั้นสุดยอดของการที่ว่า

ซึ่งรุนแรงที่สุดครับช่วงนั้นครับ อาจารย์ครับ
แล้วก็ทุกครั้งที่เวลาผมว่าคุณพ่อไปทางทีวีทางอะไรก็

ครับแต่ความจริงผมไม่มีความสุข ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ แต่กลับไปไม่มีความสุขหรอก ในความเป็นจริงเพราะอะไร
เพราะลากจิตเนี่ยเพชรเป็นคนดีไง อืม
ไม่ใช่คนมีความเป็นคนชั่วเลวซ้ำที่แบบ เถื่อนจนกระทั่งแบบ

พอกลับมาอยู่กับพ่อเป็นยังไงบ้างฮะ
รู้สึก ผม เหมือนได้พ่อกลับมาผมดีใจมากนะฮะ

ไม่ได้นึกถึงสมบัตินู่นนี่นั่นไม่ได้นึกเลยใช่ไหม ไม่เลยครับ
ไม่เลยครับป๊าจะเป็นยังไงป๊าคือพ่อของผม
แล้วก็อยากจะบอกว่าคือผมก็รักป๊ามาตลอดนะครับ
ไม่ว่าตั้งแต่เกิดเลยนะครับ
แล้วเวลาตอนที่เราห่างกันไปเนี่ยผมก็นึกถึงป๊าทุกทุกคืนทุกคืนทุกคืน

ป่านนี้ป๊าเขา ผมว่าป๊าไปป๊าเขาจะนอนหลับไหมอะ

แต่แสดงออกไม่เป็น ตอนนั้นมันกำลังแบบเป็นเรื่องของวัยครับ
เรื่องของความเข้าใจ ความคิดเห็นไม่ตรง ใช่ครับ

พอว่ากลับมาป๊าก็คิดเลยว่ายังไงนึกออกไหม ครับ
คือเรื่องนี้ต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งแต่ว่ามันจะดีขึ้นเรื่อย
ป๊าก็เป็นคนระแวงเพราะอะไรขนาดสายเลือดที่ตัวเองประคบประงม

แล้วในชีวิตนี้ป๊าจะไปไว้ใจใครในโลกนี้ได้อีก

พี่ปุ้มถึงขนาดเขียนจดหมายหาพี่พึ่ง

ขอให้ ได้ลูก กลับมา เล่าเล่าเรื่อง ต่าง

เขียนจดหมายถึงคนบนฟ้า

ต่อฉบับ วันนี้เป็นคนโรแมนติกมากเลยนะเนี่ย

รับรู้อยู่ปกป้องลูกชายเขาอยู่อยู่ปกป้องผมอยู่
อันนี้เราสองคนมีความรู้สึกแบบนั้นครับอาจารย์ครับ
อย่างตอนนี้ผมได้คุณพ่อกลับมา ใช่ไหมครับ อืม
ก็อยากจะให้เหมือนกับแผลแผลที่มันลึกอะครับ

มันต้องค่อยๆค่อยๆสารแม้ว่าเวลาจะนานแค่ไหน
สักวันหนึ่งมันก็ต้องหาย ใช่ครับ
คุณพ่อโอเคแต่ลูกล่ะดีขึ้นไหม
ดีครับ ดีขึ้นเยอะเลยครับครับ ตอนนี้เพชรดีขึ้นยัง
ดาวคู่ครองเพชรเนี่ย ปัตตนิกุมจุดเกิด
ตีความหมายได้ว่าเพชรระวังนะ
มันเป็นเหมือนกับดาบสองคมในความรัก
ใครก็ตามทีรักเพชรจะรักแบบหัวปักหัวป่ำ
รักแบบทุ่มทั้งตัวทุ่มทั้งชีวิต
แต่อย่าลืมเขาไม่ได้มีแค่เขาคนเดียว
เขามีพ่อมีแม่มีญาติ ครับ
และเมื่อญาติพี่น้องดึงเขากลับไปสู่จุดเดิม
ที่ตัวเขาเป็นตัวเขา เราก็จะเป็นเหมือนสุนัขตัวหนึ่ง
ได้เหมือนกัน เรื่องนี้คือเรื่องที่น่ากลัว ครับผม
ไม่ใช่แค่ใครที่ผ่านมาและใครที่เป็นไปก็จะเป็นอย่างนี้

อย่างนี้เนี่ยอย่างนั้นเนี่ยนะ มันจะรู้สึกแบบ
รู้สึกแบบรักผู้ชายคนนี้อยากจะยอมทุ่มชีวิตไปให้
แล้วก็ทำแล้วเพชรก็พอลงมาเล่นด้วยนะ ครับ
เกมแห่งชีวิตของเพชรก็จะไม่มีเรื่องอื่นแล้ว
ก็จะมีแต่เรื่อง เองฆ่ารักกัน
ลืมเรื่องงานเรื่องอื่นหมดเลย เป็นไหม
อาจจะผมผมเคยปรึกษาป๊านะครับว่าผมเป็นอะไร
คือทำไมผมเหมือนกับโหยหาความรักแบบมากเลย
ประมาณนั้นนะฮะก็ก็เป็นครับ

ผมก็จะพยายามคิดว่าแฟนเขากินอะไรหรือยัง

เพชร เพชรฟังต่อนะ เรื่องนี้ทำให้เพชรต้องไปมองชีวิตของคุณพ่ ครับ ครับ
ให้ชิดคุณพ่อสอนชิดเพชรเพราะเพชรจะเข้าใจคุณพ่อเลยว่าอ๋อ
แบบนี้นี่เองครับเพราะความรักเนี่ยมันมีได้หนึ่งเดียวนะครับ
แต่ความสัมพันธ์กับคนนู้นคนนี้คนนั้นในแตกต่างหลากหลาย
ในความเป็นผู้ชายของเรา ของเราและไม่ได้หลอกลวงใคร ครับ
มันจะเป็นไปเองคุณพ่อจะสอนเพชรได้ และวันหนึ่งเพชรอาจจะมองว่า อืม
เฮ้ยทำไมคุณพ่อ เออลูกในวันหนึ่งที่เพชรยังไม่เอ๊ะทำไมคุณพ่อเป็นงี้
ไม่รักคุณแม่เหรอจริงมันไม่ใช่ มันคือชีวิตที่เป็นไปเพชร
แล้ววันหนึ่งเพชรถ้าเรียนรู้แบบนั้นได้เพชรก็จะไม่ปรักปรำกับใคร ครับ
จนทำให้ตัวเองถล่ำและลุกไม่ได้ ครับผม
ขอบคุณมากครับคุณอาจารย์ครับขอบคุณ มากๆเลยแบบนี้สุดยอดเลยครับสุดยอดครับชัดเจนไหมครับครับขอบคุณครับ
เอางี้ตามดวงชะตานี้เนี่ยดวงชะตานี้ดวงเพชรเขาเรียกปัตตนิกุมรัก
ผู้หญิงคนนั้นเขาจะมาหลงแล้วมันดึงให้เพชรหลงตาม
ทำให้เสียงานเพราะฉะนั้นอันนี้ตั้งหลักเลยว่าไม่มีงานไม่มีเงินไม่มีกิน
แล้วขอผมทำงานก่อน พี่เพชรอยู่ไหนอะขอโทษที พี่ทำงานอยู่ ครับ
ตามยิกตามยิกอย่าไม่ใช่อย่าคิดว่าหล่อเท่หลงหลงไปตามเขาเสร็จจบเฮเลย
ดวงชะตานี้ดาวคนผู้หญิงมาผู้หญิงมาอยู่ใกล้จะหลงมีคนมากมายที่ที่ดวงแบบนี้นะ
เสียเวลากับความรักงมงาย แล้วจะมีความรักช่วงไหนถึงจะดี
ถ้ามีความรักนะเพชรฟังอาจารย์นะ ขอให้เพชร ไปร่วมเรียนรู้ชีวิตที่จะเติมความรักให้ระหว่างเพชรและพ่อ ครับ
แล้วเรียนรู้ที่จะประกอบธุรกิจจนเริ่มเข้มแข็ง แล้วพอแล้วจนอิ่มล้นงานก็มั่นคงแล้ว ครับ
จะสักสี่สิบขึ้นไปเนี่ยอาจารย์เห็นว่าเหมาะเลย แล้วถ้าเองจะเข้ามาได้ตอนสี่สิบ ครับ
ไม่มีทางเลยดาวพ่อคือดาวอาทิตย์กุมลักษณะราศีเกิด

หนูอยากถามอะไรไหมถามถามอาจารย์ลักษณ์ไหมลูก

คือทำไมผมถึงรู้สึก ว่า
ผมรู้สึกเหมือนกับคุณแม่เขายังมีห่วงอะไรอยู่สักอย่าง

ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าห่วงตรงนั้นคือห่วงอะไรครับ
วันนี้ที่เพชรกับคุณพ่อกลับมามีความสุข

เขาจะบวชพรรษานี้แหละ

ผมปิดอยู่เป็นความลับอาจารย์ ดูในดวงดูในดวง

เราร่วมขออนุโมทนาบุญด้วย อะสุดท้ายให้เพชรฝากข้อคิด ครับครับครับผม
กับสิ่งที่ตัวเองได้เรียนรู้ได้รับ
หรือไม่รู้อะไรที่เป็นข้อคิดที่เพชรคิดได้
อยากจะบอกคุณผู้ชม เชิญครับ
ก็อยากจะขอบอก
ที่อายุประมาณสักสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะ ครับเป็น ใช่ครับ ที่น้อยกว่าเราเนาะ

นะครับ ก็อยากจะขอให้ใจเย็นๆก่อน
นะครับเพราะว่าคุณแม่คุณพ่อคุณแม่อาบน้ำร้อนมาก่อน

แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณพ่อคุณแม่เองด้วยนะครับ

ที่เหมือนผมกับป๊าที่เคยผ่านมาครับ
โชคดีที่เรากลับมาได้ เนาะดีกว่าถ้าเราเตลิดไปไหน ใช่ครับ

คนที่จะเสียใจมากที่สุดก็น่าจะเป็นเราสองคนนั่นแหละ
พ่อก็จะมีมุมเสียใจในแบบของพ่อ

เพราะว่าไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขเลย
ตลอดเวลาที่ที่เราไม่ได้คุยกับพ่อ
แต่อันหนึ่งที่เราเชื่อในตัวคนคนหนึ่ง
จะมีทั้งเลือดของพ่อแล้วก็เลือดของแม่อยู่ในนั้น
เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้

แม่ของเขาอาจจะเป็นขวัญใจของหลายๆคน
ซึ่งวันนี้ทุกคนก็พร้อมที่จะส่งกำลังใจ
ให้คนคนนี้ไปถึงฝัน
เราเชื่อว่าหลายคนเป็นกำลังใจให้กับเขา

ก็เหมือนกับสิ่งที่คุณรักประสบความสำเร็จไปด้วยฮะ
เพราะผมนั่งรับฟังเรื่องราวของคนมาเนี่ย

คนมาเล่าเรื่องต่างนานามามากมายลึกลับซับซ้อน
จนเป็นรากแห่งประสบการณ์ที่ทำให้รู้เลยว่า
วันนี้ที่ทายเนี่ยส่วนมากจะทายเรื่องความรู้สึก
ทายเรื่องความเป็นไปในชีวิตที่เราไม่ค่อยมาพูดกันนัก
แต่ก็จะเป็นบริบทที่สำคัญเพราะเพชร
ได้ตื่นรู้แล้วกับการรู้ในความเป็นไป
แล้วก็หวังว่าทุกคนที่ชมรายการจะให้กำลังใจ
เพราะรายการในคืนนี้ทุกคนจะดูอย่างมีความสุข
แล้วรู้สึกอาบอิ่มเพราะเรารักคุณพึ่ง
ก็ขอให้ชิดของเพชรจากนี้มีแต่ความสุขครับ

และที่สำคัญขอบคุณพ่อปุ้มด้วย

ขอบคุณดาวของเราขอบคุณน้องเพชรอีกครั้งหนึ่งค่ะ

คุณผู้ชมค่ะพบกับรายการทอล์กทะลุดาวได้ทุกคืนวันพฤหัสบดีเวลาสี่ทุ่มตรงเลยนะคะ
ช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันนี้สวัสดีค่ะ

คือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความหล่อหรือไม่หล่อนะ

จริงเหรอทำไมครับ จริง
เรื่องความรักเนี่ยอกหักตลอดชีวิต

แจ๊คมีเกณฑ์จะบวชหลังวันที่สิบแปดพฤษภาคม
ถึงกรกฎาคือคือก่อนเข้าพรรษาปีนี้
แจ๊คอาจจะได้บวชสักระยะเวลาหนึ่งนะ

หกนะอีกสามปีข้างหน้าก็เริ่มต้นรวยเลย
เข้าสู่หมดรวย เป็นพระเอกไหมอาจารย์

ผมอยากร้อยไหม จมูกอยากทำเหมือนณเดชน์
แล้วหน้าเนี่ยคืออยากดันคิ้วนิดนึง